ท่านผู้ชมครับ กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับ
เราจะเริ่มต้นช่วงนี้ด้วยการไปดูความคืบหน้าคดีที่หนุ่มอเมริกันชื่อชื่อนายเจสัน ค่ะ
ก่อเหตุฆ่าภรรยาที่เป็นหญิงสาวชาวไทยแล้วก็เธอตั้งท้องอยู่ด้วยนะครับ
ตั้งท้องสี่เดือนแล้วเอาศพไปซ่อนอำพลางทิ้งไว้ในถังขยะที่ป่าข้างทางแถวบ้านที่จังหวัดน่านนะครับ
ตำรวจไปจับนายเจสันได้ที่เชียงใหม่แล้วก็คุมตัวมาส่งท้องที่ที่จังหวัดน่านสภ.เมืองน่าน
ดูภาพบ่ายวันนี้ ประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับตำรวจชุดสืบสวนสภ.ค่ะ เมืองน่าน
คุมตัวนายเจสันที่ใส่หมวกกันน็อกเสื้อสีฟ้าเนี่ยฮะ อืม
เมื่อวานไปจับได้ที่เชียงใหม่ก็ใส่เสื้อตัวนี้นี่แหละ
วันนี้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ใช้กำลังนี่ห้าสิบกว่านาย
ค่ะ ก็กลัวว่าจะมีการรุมประชาธรรมเกิดขึ้น ก็ต้องคุมเข้มแหละ
ก็อย่างที่ผมก็บอกกับทุกผู้ชมหลายครั้งว่าความจริงเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ว่า
จะปกปักอารักษาอะไรผู้ต้องหาอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ ใช่ค่ะ
ถ้ามีญาติพี่น้อง ของคนที่เขาต้อง ไปทำแผนแล้วเขามาทำร้ายผู้ต้องหา
เดี๋ยวบางทีมันก็เป็นคดีซ้อนคดี ใช่คือญาติพี่น้องเหล่านั้นก็จะถูกคดีทำร้ายร่างกายไปด้วย
ครับนี่ฮะนายเจสันนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกเนี่ย ให้นายเจสันไปทำแผนในบ้านเช่า หลังเกิดเหตุเลยนะครับ
บ้านหลังนี้นายเจสัน กับภรรยาชาวไทยที่ชื่อเล่นคือส้มโอเนี่ย
เช่าอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งคู่ก็อายุประมาณสามสิบกว่าปี
นี่ฮะแม่ของน้องส้มโอรออยู่หน้าบ้านนะครับ ค่ะ
เห็นนายเจสันตะโกนต่อว่าทันทีนะครับ ถึงขั้นบอกขอให้ตำรวจเนี่ย
เอาไปประหารเลยได้ไหม อืม นี่ฮะ แล้วคุณแม่ของผู้ตายนะครับ
ยังได้วีดีโอคอลไปหาลูกสาวอีกคนนึงซึ่งเป็นน้องสาวของผู้ตาย
ค่ะ ซึ่งอยู่ที่ต่างประเทศ ให้ดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือแม่กับน้องสาวของผู้ตายบอกว่าสิ่งที่นายเจสันทำลงไปเนี่ยมันโหดเยี่ยมมาก
นายเจสันคือผู้ต้องหาคดีร้ายแรงที่ทางการสหรัฐต้องการตัวด้วยนะครับ
ค่ะ ก่อนจะมาอยู่เมืองไทยเนี่ย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้
ข่าวของน้องส้มโออย่าไปเชื่อคำพูดของนายเจสัน
ที่บอกว่าทำไปเพราะแค้น ที่ภรรยาชาวไทยที่ตัวเองส่งเสียเลี้ยงดู ค่ะ
ดูแลทั้งครอบครัวเนี่ยซื้อที่ดินให้ออกรถให้
แล้วจะมาไล่เขาออกจากบ้านไม่ให้เขาอยู่ด้วยจะให้เขากลับประเทศเนี่ย
ก็เลยโกรธแค้นก็เลยทำไปเนี่ยทางครอบครัวของน้องส้มโอยืนยันว่า
นายเจสันพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ
ว่าเจสันเป็นคนดีละกะถ้ามันโอ้ห้ามเจีย
ที่สื่อเจสันว่าอย่างมันโกหก มันบ่เหมือนคนไทย คนไทย
นี่สื่อสัตว์ต่อมัน เจสันมันหลอกลวง เจสันหนีคดีมาที่บ้านบ้านที่อเมริกาเจสันเลิกกับภรรยาเก่า เจสันแบ่งสมบัติ เจสันไม่ไม่เคยเอาเงินมาปรนเปรอพี่สาวหนู เจสันเอาเงินมาซื้อของส่วนตัวซื้อโดรนเจสันชอบเล่นโดรนซื้อโดรนหลายเครื่อง เงินทุกอย่างไม่เคยเอามาให้พี่สาว ให้ทีละพันสองพัน เจสันได้ทำการไตร่ตรองที่จะฆ่าพี่สาวหนูไว้ก่อนแล้ว
อเมริกันต้องการตัวที่สุดเขาจะเขาจะทำว่าเขาจะแก้ว่าเขาเป็นคนดี
เขาจะแกล้งว่าเขารักเด็กแต่ความจริงแล้วเขามีความโหดเที่ยมที่ซ่อนอยู่ในตัวเขามากเขา
นี่ฮะน้องสาวผู้ตายตอนนี้อยู่ต่างประเทศ
ผู้ต้องหาคือนายเจสันแมททิวเบลเซอร์นะครับ
เป็นชาวอเมริกัน นะฮะ ส่วนภายในบ้านหลังเกิดเหตุนะครับอืม
ตำรวจให้นายเจสันเข้าไปชี้จุด จุดต่างที่ลงมือก่อเหตุ
ตามคำรับสารภาพของเขา จุดที่ ทำร้ายภรรยาตัวเองในห้องนอน
นายเจสันเนี่ยอ้างว่าภรรยาที่เป็นหญิงสาวชาวไทยเนี่ย
จะตีตัวออกห่างแล้วเงินที่ขายบ้านที่ต่างประเทศ
จนหมดเพื่อมาอยู่ที่เมืองไทยก็เริ่มหมดก็เลยเกิดความเครียด
ประกอบกับตัวเองเป็นคนขี้หึง ก็เลยใช้มีด แทงไปที่หน้าอกด้านซ้ายของภรรยา
ระหว่างที่ภรรยานอนหลับจนเสียชีวิต
ตอนที่ก่อเหตุนายเจสันบอกว่าเป็นช่วงเที่ยงคืนของคืนวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ระหว่างที่ทำแผนอยู่ในห้องนอนนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ติดตามไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บอกว่านายเจสันนี่ถึงขั้นร้องไห้โฮออกมาเลยนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสำนึกผิดหรือว่าจะอะไรยังไงเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำลงไป
เขาบอกว่าเขาแทงภรรยาตอนที่ภรรยานอนหลับอยู่
หลังจากนั้นนะครับ ก็ขับรถกระบะออกจากบ้านไป
เพราะตอนนั้นรู้ว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว
ไปซื้อถังขยะสีเขียว เพื่อเอามาใส่ศพของภรรยา
พอกลับมาถึงบ้านก็เก็บข้าวของเสื้อผ้า
รองเท้าของภรรยาอะไรทั้งหมดที่มีเนี่ยเก็บทั้งหมดเลย
แล้วเอาศพภรรยาใส่ถังขยะสีเขียวที่ซื้อมานี่แหละ
แล้วก็เอาใส่ท้ายรถกระบะแบบนี้นะครับ
วางแบบนอนไปแล้วก็ปิดฝากระบะหลัง
เป็นกระบะสองตอนที่ข้างหลังจะมีที่ปิด ค่ะ

นายเจสันบอกว่าทิ้งเสื้อผ้าของใช้เครื่องฟอกอากาศ
ฟูกที่นอนที่เปื้อนเลือดเนี่ย เอาไปทิ้งทั้งหมดเลย
ส่วนศพของภรรยาทิ้งเป็นจุดสุดท้าย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องตบไหล่นะร้องไห้ไม่หยุดเลย

การทำแผนตั้งแต่ในบ้านถึงนอกบ้านตรงนี้นะครับ

ระหว่างการทำแผนจุดที่หนึ่งนายเจสันตอนที่กำลังเนี่ย
ทำช่วงขับ กระบะออกจากบ้านจังหวะนี้ฮะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
อยู่ตรงประตูรถตรงนี้พอดีนะครับ
ก็เลยเข้าไปถามนายเจสันเกี่ยวกับเรื่องการลงมือ

สาเหตุการลงมือนะครับ
หรือว่ามีอะไรอยากจะขอโทษภรรยาหรือว่าครอบครัวของภรรยาบ้างไหม
นายเจสันหันหน้ามองคุณนฤทธิ์นะครับ
แล้วก็พยักหน้าแล้วก็ตอบคำถามออกมาเป็นภาษาอังกฤษ

นะที่คุณนฤทธิ์เนี่ยได้ถามไป
คือผมรักภรรยาของผมมาก

คุณนฤทธิ์ก็พยายามถามต่อว่าเอ๊ะมีอะไรอยากจะพูดอีกไหม
นายเจสันนี่ร้องไห้โฮออกมานะครับ
จนตำรวจเนี่ยต้องเข้าไปปลอบที่ท่านผู้ชมเห็น

นายเจสันก็หยุดร้องไห้นะครับ

แล้วตะโกนอีกตะโกนผ่านกระจกรถมาบอกกับคุณนฤทธิ์อีก
เจ๊สันคุณอยากขอโทษไหม

คุณรักคุณเธอมากใช่ไหม

Her too much. กันกันออกไหมคะ
เนี่ยค่ะ จังหวะเมื่อกี้คือจังหวะที่เขา พูด Jason, do you want to apologize?
ก็คือผมรักเธอมากแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
แต่ครอบครัวของน้องส้มโอบอกรักมากเนี่ยทำขนาดนี้เลยเหรอ
คนรักกันมันไม่ควรจะฆ่ากันนะคะ
เราฟังไปแล้วนะฮะคุณแม่แล้วก็น้องสาวของผู้ตายนะครับ

ที่เขาพยายามจะสื่อออกมาเพื่อบอกไปยังทุกคนที่ติดตามข่าวสาร
บอกว่าอย่าไปเชื่อนายเจสัน แต่นายเจสันเขาก็บอกกับเราแบบนี้
ลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาช่วงการทำแผน
นี่เป็นจุดแรกนะครับที่บ้านกับตอนที่เอาศพของภรรยาใส่ถังขยะ
แล้วก็ขับรถออกจากบ้านมา ตำรวจพาไปต่อจุดที่สองนะครับ
เป็นจุดทิ้งเสื้อผ้าของใช้ของภรรยา เป็นป่าริมถนนไม่ไกลจากบ้านมากนักนะครับ
ตำรวจบอกว่านายเจสันก็ให้ความร่วมมือดีนะ
ก็เอาน้ำให้ดื่มนายเจสันก็ขอบคุณตำรวจเป็นภาษาไทยนะครับ
ช่วงนี้เราก็พยายามถามอีกครั้งว่าเออทำไมถึงก่อเหตุ
คือนายเจสันก็ร้องไห้อย่างเดียวนะ
Your wife so much. ก็คือจุดนี้ก็คือแค่ Uh, sorry, you you you can say you can say about uh, your wife. ร้องไห้อย่างเดียว คือทุกครั้งที่คุณนฤทธิ์คือถ้าสังเกตจาก keyword ดู
ทุกครั้งที่คุณนฤทธิ์ถามถึงภรรยาค่ะ ก็คือร้องไห้ตลอดเลย ครับ อืม แต่ตอนก่อเหตุเนี่ยหนีไปหลายวันนะฮะ ถึงเมื่อวานที่จับ อืม
ได้คือตำรวจตามหาจนเจอนะครับ
เขาไม่ได้มามอบตัวนะ ใช่ค่ะตำรวจไปตามจับค่ะ จากนั้นไปทำแผนจุดที่
นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นจุดที่เอาฟูกเปื้อนเลือดไปทิ้งอะ นี่เป็นร่องรอยหลักฐานแรกเลยนะฮะที่ตอน

แล้วไปเจอฟูกอะไรพวกนี้ ที่ทิ้งอยู่ริมทางอะนะครับอ๋อ
แล้วก็ขยายผลไปจนไปตามเจอตัวนายเจสัน
จุดสุดท้ายคือทิ้งศพตามที่ผู้ต้องหาบอกนะฮะ
เอาถังขยะที่มีศพของภรรยาเนี่ยเอาไปทิ้งนะครับ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือห้างขายวัสดุก่อสร้าง
ที่นายเจสันไปซื้อถังขยะมา
เพื่อเอามาใส่ศพภรรยานะครับ
ตรงจุดนี้นะฮะ
นายเจสันก็บอกมาซื้อของตรงนี้

แล้วก็ใช้วิธีการแบบไหนอะไรยังไงก็เป็นสิ่งที่
เขาไปชี้จุดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจภูทรจังหวัดน่านบอกว่าคดีนี้ถือว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหานี่โหดเยี่ยมมาก
ผู้ต้องหาฆ่าภรรยาซึ่งมีลูกอยู่ในท้องด้วย

และเป็นการก่อเหตุในขณะที่ภรรยากำลังนอนหลับ ซึ่งเขาไม่รู้ตัวเลย
จากการสอบปากคำนายเจสันถึงแรงจูงใจนายเจสันอ้างว่าทำไปเพราะมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องส่วนตัว
ประกอบกับเวลานั้น กลัวว่าภรรยาจะตีตัวออกห่างจึงลงมือก่อเหตุ
แต่ไม่ว่าจะอ้างว่าอย่างไรนะครับตำรวจบอกว่าคดีนี้เนี่ย
พยานหลักฐานทุกอย่างมันเพียงพอหมด เพียงพอที่จะเอาผิดนายเจสันจนถึงที่สุดได้อย่างแน่นอน
ทีนี้ถ้าดูไล่เรียงไทม์ไลน์นะคะหลังจากที่ก่อนที่จะมาทำแผนเนี่ย
เจสันเนี่ยถูกนำตัวจากเชียงใหม่เพราะตำรวจไปตามจับได้ที่เชียงใหม่

กลับมาที่พื้นที่ท้องที่เกิดเหตุคือที่จังหวัดน่านเนี่ยตอนตีสี่นะคะเช้ามืดวันนี้ค่ะ
ซึ่งตลอดการควบคุมตัวนะคะนี่ค่ะนี่คือจังหวะตอนที่มาถึงสพเมืองน่าน
บอกว่านายเจสันเนี่ยมีสีหน้าที่เคร่งเครียดตลอดเวลานะคะ
พอไปถึงห้องควบคุมผู้ต้องหาค่ะก็เดินเข้าห้องขังไป
ลักษณะก็คือไม่ได้รีบร้อนลุกลี้ลุกลนอะไร
จากการสอบถามสิบเวรหน้าห้องควบคุมขังเนี่ยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็เห็นว่าเจสันหลับสนิทดีนะ
ก็คือยังนอนได้อยู่ครับจะมีจังหวะหนึ่งที่มันจะมีไฟ
แสงไฟมันจะส่องหน้านะคะภายในห้องขังเขาไม่ได้ปิดไฟอยู่แล้วอะเนาะ
สันก็คือขยับเอาหน้ากากอนามัยอะค่ะเลื่อนขึ้นมาปิดตาแทนแล้วก็นอนหลับ
ตื่นเช้ามาปุ๊บนายเจสันร้องขอยาแก้เครียดสามเม็ดค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เอามาให้นี่นี่จังหวะเนี้ยจังหวะนี้คือจังหวะที่เขาเลื่อนเอาแมส
หรือว่าหน้ากากอนามัยขึ้นไปปิดตาแล้วก็นอนหลับต่อนะคะ
ตื่นเช้ามาก็ขอยาแก้เครียดสามเม็ดเจ้าหน้าที่ก็เอายาให้เอาเข้ากล่องให้
ก็เป็น เอ่อข้าวกะเพราหมูนะคะในห้องขังจะเห็นว่ามีผู้ต้องขัง
คนไทยอีกสองคนค่ะเขาก็แบ่งนมให้เจสันดื่มด้วย
เจสันก็รับมาก็ดื่มจนหมดกล่องนะคะก็ถือว่ายังนอนได้ยังกินได้
จนกระทั่งเก้าโมงเช้าค่ะพลตำรวจตรีมงคลสัมภวผล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน่านเดินทางมาสอบปากคำนายเจสัน
พร้อมกับล่ามแปลภาษานะคะที่เอาล่ามมาด้วยเพราะว่า
ต้องการให้การสอบปากคำเป็นไปอย่างละเอียดแล้วก็ถูกต้องชัดเจนที่สุด
ผู้บังคับการบอกว่าคดีนี้มันเป็นคดีสะเทือนขวัญ
เป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมมากสำหรับการลงมือฆ่าภรรยาและลูกในท้องของตัวเอง
ซึ่งจากการสอบสวนก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปนะคะ
ว่าวิธีการคือใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของภรรยา
ตอนที่นอนหลับอยู่จนเสียชีวิต
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของวันที่สองพฤษภาคม
แล้วช่วงบ่ายก็ขับกระบะไปซื้อถังขยะใส่ศพที่ห้างขายวัสดุเกาะสร้างในจังหวัดน่าน
พอตกดึกค่ะ เจสันบอกว่าก็อยู่กับศพภรรยาที่บ้านเพื่อหาทางออก
ตีหนึ่งของสามพฤษภาคมก็ขับรถออกไปดูจุดอำพรางจุดทิ้งศพ
แล้วก็ขนศพภรรยาและฟูกที่นอนเครื่องฟอกอากาศเอาไปทิ้งที่จุดทิ้งขยะที่ตำบลชัยสถาน
แล้วค่อยเอาศพไปทิ้งที่ป่าละเมาะข้างทางที่อยู่ห่างกันประมาณหกกิโลเมตรนะคะ
จากนั้นกลับมาที่บ้านตอนหกโมงเช้าแล้วทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ดูบรรยากาศช่วงของการสอบปากคำกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นช่วงของการสอบปากคำนะคะ
นี่เป็นเมื่อคืนที่เชียงใหม่นะ

ทีนี้สิ่งที่ผู้บังคับการต้องการ

ทีนี้สิ่งที่ผู้บังคับการต้องการฟังจากนายเจสันมากที่สุดเลยก็คือ
ทำทำไมมูลเหตุจูงใจคืออะไร
และพฤติการที่แน่ชัดว่าลงมือยังไง
เรื่องนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียดทั้งหมดก่อน
แล้วก็อีกประเด็นนึงที่หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เจสันต้องขึ้นสารที่ไหน
เขาเป็นคนอเมริกันแต่ว่าเขาอยู่ในเมืองไทยก่อเหตุเมืองไทย
แต่จะมีการกลับไปขึ้นศาลที่บ้านเกิดหรือเปล่า
เรื่องนี้ย้ำชัดเจนนะคะว่านายเจสันต้องขึ้นสารไทยดำเนินคดีในไทย
แล้วถ้าจะมีคดีที่ต่างประเทศค่อยส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่นู่นนะคะ
ครับ มูลเหตุชักจูงใจครับและวิธีการในการฆ่าในครั้งนี้ว่า
เพราะอะไรถึงมีการ กระทำการโดย ลักษณะที่มีความเฮี่ยมโหดขนาดนี้
แล้วตัวเขาจะทราบหรือไม่ว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่สองเดือน

รวบรวม พยานหลักฐานกัน ตั้งแต่วันแรกอย่างเต็มที่
เบื้องต้นนายเจสันโดนแจ้งสองข้อหานักนะคะ
คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ
จนกระทั่งสิบโมงครึ่งคุณหมอจากโรงพยาบาลจังหวัดน่าน

เพราะว่าก็ต้องตรวจสอบแหละช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาด
ยังไงก็ต้องตรวจทุกคนแล้วค่ะว่ามีกลุ่มเสี่ยงมีภาวะเสี่ยงหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยทางทีมข่าวโต๊ะต่างประเทศ
ตำรวจเมืองนี้เพราะว่าจริงเจสันเคยมีคดีอยู่ที่นู่น
อีเมลไปถามแบบนี้เลยถามว่าได้รู้เรื่องราวที่เจสันมาก่อเหตุเมืองไทยหรือยัง
ซึ่งอีเมลตอบกลับมาแบบนี้นะคะว่าทางตำรวจเมืองมีสเนี่ย
รู้แล้วก็รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยแล้วแต่ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนายเจสัน
จากคดีครอบครองอาวุธปืนที่ก่อนหน้านี้มีมีการไปใช้ปืนขู่ภรรยาตัวเอง ที่สหรัฐอเมริกา ครับ
ส่วนเรื่องการประสานส่งตัวหรือดำเนินคดีที่ไทยก่อนหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับตำรวจไทยเลยนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลเพราะว่านายเจสันเนี่ยได้รับการประกันตัวในคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็ไม่ได้ไปรายงานตัวต่อตำรวจแล้วหลบหนีเข้ามาในประเทศไทย
คือนายเจสันมีคดีอยู่ที่เมืองมีชรัฐโคโลราโดคือทำร้ายร่างกาย แล้วก็เนี่ยค่ะพยายามฆ่าอดีตภรรยา
นี่นะฮะ เราได้ไปเจอจดหมายหนึ่งฉบับนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเขียนเป็นภาษาอังกฤษ

นายเจสันเขียนด้วยลายมือลักษณะก็คือเขียนถึงภรรยาก็คือน้องส้มโอที่เสียชีวิตนั่นแหละ

จดหมายฉบับนี้นายเจสันเอาไปให้แม่ของน้องส้มโอแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีหายออกจากบ้านไป

ภาษาอังกฤษเนี่ยข้อความในจดหมายแปลออกมาเป็นข้อความภาษาไทยจะได้ประมาณแบบนี้

พี่ไม่มีอะไรจะพูดมากนะเนี่ยเริ่มต้นบอกว่าที่รักก่อน
พี่ไม่มีอะไรจะพูดมากนะ นอกจากพี่หวังว่าจิมมี่จะทำให้น้องมีความสุข

ไม่ต้องกังวลนะ พี่ทิ้งอาหารกับน้ำไว้ให้หมากับน้องแมวแล้ว แล้วลงท้ายเนี่ยบอก จากอดีตสามีนะ

ส้มโอภรรยาของเขาแล้วเขาใช้รถกระบะในการขับไปซื้อถัง
แล้วก็เอาศพเอาเสื้อผ้าอะไรต่างนานาไปทิ้ง
แล้วขับรถกระบะมาที่บ้านเพื่อขี่จักรยานยนต์หนีไปเชียงใหม่นะฮะ อ้อ
ก่อนจะไปเนี่ยเอาจดหมายฉบับเมื่อสักครู่นี้ ไปมอบให้กับแม่ของน้องส้มโอ

ผมหวังว่าจิมมี่จะทำให้คุณมีความสุขนะ

นายเจสันเนี่ยสารภาพว่าเขียนขึ้นมาเพื่อสร้างเรื่อง
เพราะตอนนั้นฆ่าภรรยาคนไทยแล้วเอาศพไปทิ้งอำพลางคดีแล้ว ค่ะ
ตัวเองจะไปแล้วแต่เอาจดหมายฉบับนี้ไปให้แม่ของผู้ตาย
เพื่อที่แม่จะได้แบบเออสงสัยเขามีปัญหากับลูกสาว
คงจะลูกสาวคงจะไปเจอผู้ชายคนใหม่ชื่อจิมมี่แล้วมั้ง
เจสันก็เลยยอมจากไปอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ความจริงเนี่ยคือตัวเองฆ่าเขาตายแล้วก็เขียนจดหมายฉบับนี้
หลอกขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น

คือมันมีการคิดนะมันมีการคิดมีการแบบว่าสร้างหลักฐานปลอมนะ
คือถ้าเขาจะบอกว่าเขารักภรรยาของเขามากเนี่ย
อืมแต่สิ่งต่างต่างก็เหมือนที่ตำรวจบอกอะ
เขากระทำเนี่ยช่วงที่ภรรยานอนหลับ และรู้ว่าภรรยาตั้งท้องอยู่ ใช่

มันไม่ใช่ว่าต่อสู้กันแล้วเป็นช่วงจังหวะอารมณ์ชั่ววูบ

เอาศพไปทิ้งไปซ่อนเขียนจดหมาย

ขั้นตอนต่างทุกขั้นทุกตอน

ได้ข้อมูลมานะครับท่านผู้ชมครับ

อ้างว่าที่ลงมือก่อเหตุ

ที่ตัวเองกำลังจะหมดเนื้อหมดตัว

ชุดสืบสวนนะชุดสืบสวนสอบสวน

อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าน้าว

ให้เป็นชื่อของภรรยาชาวไทยทั้งหมด

ออกให้ทุกอย่างจ่ายให้ทุกอย่างออกให้หมด
เขาอ้างว่าที่ผ่านมาให้เงินแม่

หลายครั้งจนตัวเองเนี่ยเหลือเงิน
ในบัญชีแค่หลักหมื่นเท่านั้น
แล้ววันสุดท้ายเนี่ยที่เอาจดหมาย
ให้แม่น้องส้มโอเนี่ยอ้างว่ายังให้
เงินแม่น้องส้มโอไว้อีกห้าพันบาท
ก่อนจะหนีไปเชียงใหม่แล้วทำทีเป็นนักท่องเที่ยว
คือถึงขั้นเนี่ยวางแผนเอาไว้เนี่ย
จะหนีออกนอกประเทศด้วยนะครับ

คือถ้าฟังจากเสียงโทรศัพท์ของน้องสาว

ก็บอกว่าไม่เคยเอาเงินอะไรมาให้พี่สาวเลย

อ้างว่าถึงขั้นขายทุกสิ่งทุกอย่างที่สหรัฐ

สุดท้ายพอเงินหมดเหลือแค่หลักหมื่นบาทเนี่ย
ภรรยาจะไล่เขาไม่ให้อยู่ด้วย

เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรม
กับน้องส้มโอที่เสียชีวิตไปแล้ว

สิ่งที่นายเกสันกล่าวอ้างไว้อีกแล้วนะฮะ

นี่คือน้องส้มโอเนี่ยฮะ ค่ะ
ทีมข่าวเราไปที่หมู่บ้านน่านเจ้านะคะ

ก็เจอทั้งคุณแม่เจอทั้งคุณลุงด้วยนะคะ

ทีมข่าวเราก็ได้เข้าไปดูในบ้านนะคะครับ
เจอแมวของคุณส้มโอ

ดูซึมไม่ส่งเสียงร้องแล้วก็นอน

ไม่ได้สนใจอะไรเลยก็ดูหงอยหน่อย

นี่เป็นบ้านเช่านะฮะก็ต้องมาเก็บข้าวเก็บของออกอะ

เราเจอคุณแม่คุณส้มโอนะคะได้พูดคุยกันนะคะนางอนงตัญญาค่ะ

เดี๋ยวแม่จะเอากีกี้กลับไปเลี้ยงดูเอง

ตอนนี้เนี่ยแม่ทำใจไม่ได้
และแม่ไม่มีวันให้อภัยเจสันเด็ดขาด
เพราะสิ่งที่เจสันทำกับลูกสาวแม่

แล้วมันไม่ใช่แค่ชีวิตลูกสาวแม่คนเดียว

ไม่คิดเลยว่าที่บอกว่ารักกันเนี่ย
จะกล้าทำกันขนาดนี้

เรื่องไม่มีเงินเรื่องต้องเอาเงินให้อะไรอย่างนี้
เราก็ถามคุณแม่คุณคารินก็ถามคุณแม่ว่าเออประเด็นเรื่องนี้ว่ายังไง แม่บอกว่า ไม่มีนะไม่มีเลยนะที่บอกว่าเวลามาถึงเนี่ยเวลามา ครับ
เช่าบ้านอยู่ที่นี่ก็มีการเรียกเก็บเงินค่าน้ำค่าไฟแม่บอกแม่ไม่มี

ก็อยู่เป็นของตัวเองคือต่างคนต่างอยู่

มีแค่แวะเวียนมาเยี่ยมกันเฉย
แม่คิดว่าเจสันกดดันตัวเองมากกว่า
บ้านแม่น่ะไม่ได้กดดันเจสันหรอก

เพราะแม่รู้จากลูกสาวมาว่าเจสัน

ลูกสาวห้ามแล้วห้ามอีกก็ไม่สนใจ
ก็อยากซื้อจนกระทั่งเกิดความเครียด

ลูกสาวแม่ไม่สนใจพยายามจะตีตัวออกห่าง
ไม่เคยเอามาให้แม่ เจสันเป็นคนมาใช้จ่ายมันก็หมด อยากได้ รถก็ซื้ออยากได้โดมก็ซื้ออยากได้เครื่องตัดหญ้าก็ไปซื้อซื้อก็เป็นของเจสัน

ที่เห็นแก่ตัวจะเป็นคนที่

จะมาให้ให้แม่เป็นกลมเป็นก้นไม่มี
มีให้แม่ไปซื้ออาหารให้หมาที่บ้าน

ลูกสาวจะบุกบ้านสักหลังนึงก็ซื้อที่มันก็หมดเงิน

ไม่มีจิตสำนึกในความเป็นคน

ให้เจสันไปรับกรรมที่เจสันก่อไว้
ลูกสาวทำดีที่สุดรักเจสัน
วันนี้แม่ขอให้ประหารชีวิตอย่างเดียว
เจสันชีวิตหนึ่งลูกแม่สองชีวิต

แต่คุณแม่บอกคือสองเดือน

ใช่อันนี้คือเรื่องที่แน่ชัดนะคะ

แต่แม่บอกไม่ใช่เลยซื้อให้ตัวเองครับ

แต่ก็ไม่ได้เคยพูดเรื่องนี้ให้ส้มโอฟังนะคะ

นะคะบอกว่าถ้าหลานสาวรับรู้ได้ก็อยากให้ดวงวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดี
ไม่อยากให้อาฆาตแค้นค่ะ ก็ผมเลี้ยงมากับมือนั่งบนคอผมเนี่ย เออก็เราครอบครัวจนจนนะเนาะ อยากจะบอกอะไรกับคุณส้มโอ อยากบอกหลานว่า
ชาตินี้ไปเลย เนี่ยผมถ้าผมมันมาตรงนี้ผมจะขอกราบมันตรงนี้แหละ กราบเพื่ออโหสิกรรมให้กันให้จบจบไปชาตินี้ไปจบจบไปเลยเราไม่ต้องไปอะไรกันแล้วการปฏิบัติตัวนั้น มันหน้าตาไม่เกี่ยว
ใช่ไหมครับคือเขาจะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไงนั่นมันคนละเรื่องกัน
คือเขาจะทำยังไงเขาจะคิดยังไงเราก็ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น
ในดูในข่าวแล้วมันเกินไปอะ
เอาดูสิภรรยาที่เรากอดทุกวันเราหอมนอนอยู่ข้างทุกวัน

ใครจะทำได้ มันเสียใจครับ
เราดูข่าวเขามานะเป็นร้อยเป็นพันข่าวอะ
แต่วันนี้เป็นข่าวครอบครัวของเราน้องคิดดูสิ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนสนิทของน้องส้มโอนะฮะ
ชื่อว่าคุณแก้วนะครับคุณนฤทธิบุญนิ่มได้พูดคุยด้วยนะครับ
ก็เธอก็บอกว่า ปกติแล้วเนี่ย เพื่อนของเธอมักจะโทรศัพท์มาเล่าสารทุกข์สุขดิบให้ฟังอยู่ตลอดนะฮะ
เพราะที่ผ่านมาทั้งคู่นี่รักกันมากนะครับ
นายเจสันอยู่ที่สหรัฐ ตอนอยู่สหรัฐมีหน้าที่การงานที่ดีมีเงินทองมากมาย
นายเจสันรู้จักกับส้มโอตอนที่มาที่เมืองไทย
หลังจากนั้นก็คบหาดูใจตกลงเป็นแฟนกัน
แล้วไปจดทะเบียนสมรส อยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา
นายเจสันยังพาส้มโอเนี่ยไปเที่ยวอเมริกาอยู่เลย
มีลูกสาวแล้วก็เลิกกันไป และเขาเคยมีคดีจริง
คดีทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาซึ่งตัวของส้มโอก็ทราบดีเรื่องนี้
แต่ก็ยอมรับได้ก็เห็นว่าน่าจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะครับ
เนื่องจากเป็นผู้ชายที่ตอนที่อยู่ด้วยก็เพียบพร้อมแล้วก็นิสัยดีนะครับ
ไปอยู่กับนายเจสันที่สหรัฐอยู่ระยะหนึ่งก็ได้วีซ่าจากการจดทะเบียนสมรสกับนายเจสัน
แต่เพื่อนของน้องส้มโอบอกว่านายเจสันเขามีอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงนะฮะชอบทำร้ายผู้หญิงนะครับ
มีคดีที่สหรัฐอีกคดีหนึ่งคือคดีที่นายเจสันทำร้ายร่างกาย เพื่อนของเธอถึงขั้นบีบคอแล้วก็เอาปืนจ่อศีรษะ
แล้วก็ถูกไล่ออกจากงานด้วยนะครับ
ตอนนั้นนายเจสันคงจะโกรธแค้นมากเพราะว่าหน้าที่การงานพังหมด
แต่ว่าก็ยังรักน้องส้มโออยู่ ก็ตัดสินใจขายบ้านที่แคลิฟอร์เนีย
ได้เงินมาเป็นเงินเนี่ยสามล้านบาทไทยแล้วมาอยู่ที่เมืองไทยกับน้องส้มโอ
แต่พอมาอยู่ที่เมืองไทยก็มีปัญหากันบ่อยครั้ง
เนื่องจากตัวของส้มโอเองก็ถูกครอบครัวกดดันนะครับ
ซึ่งนายเจสันเคยบอกว่าที่อยู่แล้วก็ดูแลเลี้ยงน้องส้มโอได้เนี่ย
อันนี้ดูแลได้ แต่จะดูแลหมดทั้งครอบครัวเนี่ยคงไม่ได้
ก็เลยไม่รู้ปัญหาต่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเกี่ยวพันกับเรื่องเหล่านี้หรือเปล่านะครับ
จนเกิดความเครียดแล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นอันนี้เพื่อนของน้องส้มโอเขาบอกให้เราฟังนะ
แต่คุณแม่แล้วก็น้องสาวของน้องส้มโอเนี่ยเขายืนยันว่าเรื่องพวกนี้ทางครอบครัวไม่เคยยุ่งนะครับ
นายเจสันนี่แหละเป็นคนที่แบบโอ้โหใช้จ่ายแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น
ขอเงินมาอีกแล้ว เอ่อ น้องขอเงินมาอีกแล้วตอนนี้จะต้องเอาเงิน อื ม
เพื่อนจะโทรมาระบายให้พี่ฟังตลอดว่าแม่ขอเงินมาอีกแล้วน้องขอเงินมาอีกแล้ว
ตอนนี้จะต้องเอาเงินไปสร้างบ้านให้แม่อะไรอย่างนี้ค่ะทำนองประมาณนี้ไถที่ให้แม่ทำสวนยางอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อนพี่ก็ไม่มีเงินก็ต้องไปขอขอกับเจสันมันเป็นระยะเวลาเจสันเขาก็ช่วยเหลือมาตลอดนะคะ

ก็ต้องจ่ายมานอนที่บ้านค่าน้ำค่าไฟ
ค่าแอร์เจสันก็ต้องจ่ายก็ต้องคิดเป็นรายวันคือเขาก็แบบเหมือนโดนกดดันอย่างนี้จากครอบครัวมาตลอดอะค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่เพื่อนของน้องส้มโอเขาบอกกับเรานะ
แต่ว่าคุณแม่ของน้องส้มโอเขาก็ยืนยันกับเราว่าไม่จริง
เรื่องราวเหล่านี้นะครับที่นายเจสันอ้างมานะครับ
มีเพื่อนสนิทของน้องส้มโอบอกกับเรานะครับ
บอกว่า น้องส้มโอเนี่ยเขารักในตัวนายเจสันมากนะ
และยังเคยส่งข้อความมาปรึกษาอยู่เลยสองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ส้มโอโทรศัพท์แล้วก็ส่งข้อความมาปรึกษาเรื่องลูกในท้อง
ว่าจะผ่าหรือว่าจะคลอดธรรมชาติดี
ไม่คิดว่าหลังจากนั้นจะมีเหตุสลดเกิดขึ้น

ส่วนในจดหมายที่นายเจสันเอาไปทิ้งเอาไว้ให้กับแม่ของส้มโอ
ระบุชื่อผู้ชายที่ชื่อจิมมี่
เพื่อนของน้องส้มโอคนนี้บอกกับเรานะครับ
บอกว่าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนนะฮะ ค่ะ
แล้วไม่เคยได้ยินข่าวว่า น้องส้มโอเพื่อนของเธอจะไปมีผู้ชายคนอื่นเลยนะครับ
เพราะว่าส้มโอเขารักเจสันมาก
จิมมี่น่าจะเป็นตัวละครที่นายเจสันเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบน
แล้วก็ปกปิดความผิดมากกว่าก่อนที่จะหนีไป
ทะเลาะกันบ่อยนะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนอะเป็นคนเหมือนอารมณ์อารมณ์เป็นคนแบบขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อารมณ์ก็พอพอจะจะแรงพอสมควรถ้าเวลาด่าหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะด่าแบบสุดอะพี่เหมือนแบบ ด่าปากเสียอะไรประมาณเนี้ย อืม
ตอนนั้นที่แบบว่าเหมือนแจ้งความไปอะไรอย่างนี้

ไล่ออกจากงานด้วยแล้วก็ขายบ้านที่

ก็เหมือนแบบไม่เหลืออะไรแล้วนะตัวคนเดียว
แล้วเขาก็รักผู้หญิงคนนี้มากอะ รักแล้วก็ขี้หึงอะขี้หึงมาก

อะไรเงี้ย เพื่อนที่เป็นเกย์เป็นอะไรเงี้ย อืมครับ
ไม่คุยเลย

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจะมาใช้วิธีการอย่างนี้ในการแก้ปัญหา